ตกลงกันได้แล้ว สรุปยังไงคะ

ก็ก็
วันนี้จะออกมาเอิ่มพูดความจริง
ค่ะว่าก็อย่างที่คิดว่าทุกคนก็แบบน่าจะทราบกันดีอยู่แล้ว
อย่างแบบเรื่องเรื่องตั้งครรภ์ก็ไม่เป็นความจริงนะคะ
แล้วก็ ที่ทำไปมันก็เป็นเพราะว่า เราก็ รักเขาแบบมีความผูกพันอะไรหลาย ๆ อย่าง
ก็ มัน อยู่ ในช่วง ที่แบบ ไม่ ไม่ได้ แบบอยาก จะแบบเสียเขาไป อะไรแบบเนี้ยค่ะ เฮ้ย มึงสั่งให้มา เอาลง ต่ำ สุดที่ลงยนต์นะ ฮะ
มันก็เลยแบบทำอะไรออกไปโดยที่แบบเราอะ ไม่ได้คิดไม่มึงยกสูงกูยก
ให้มันดีๆก่อนค่ะอยากจะแบบขอโทษทุกๆฝ่าย ทั้งตัวกัปตันด้วยนะคะ
แล้วก็พ่อแม่ของกัปตันรวมถึงแบบ
คนต้องเดือดร้อนเพราะว่าเพราะว่าอารมณ์ชั่ววูบของหมิงอารมณ์โกรธของหมิงแค่นั้นเอง
คิดว่า มัน
ไม่รู้สิมันเป็นอะไรที่แบบคิดคิดว่า คิดว่าเหตุผลเนี้ยมันอาจจะทำให้เขาแบบ กลับมารักเราหรือเปล่า
หรือแบบกลับมาอยู่กับเราไหมซึ่งแบบจริงๆแล้วมันก็แบบไม่ใช่
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ผลเสียหาย คือเรา ทำไปเพื่อต้องการให้เขากลับมาหา พบเรา หรือว่าไง อ่า ใช่ ค่ะ ค่ะ แต่คิดถึงผลที่จะตาม มาไหมคะ อืม จ

โกหกปุ๊บมัน มันมันต้องโกหกต่อไปเรื่อยๆ
แล้วคือตั้งแต่แรกเนี่ยไม่ไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้

หรือแบบมีคนมาให้กำลังใจเราเพราะเรื่องนี้เราก็ไม่ได้รู้สึกดีใจ
เพราะว่าเราก็รู้อยู่แก่ใจว่าเรื่องมันคืออะไร
ทำไมตอนนั้นวันที่แถลงครั้งแรกทำไมเราไม่ตัดสินใจพูดความจริงไปเลย
มันยากอะค่ะพูดตรงๆว่ามันยาก
แล้วก็ ไม่รู้สิพอแบบมันมันมันดันเป็นเรื่องใหญ่มากด้วยมั้งคะ
แล้วแบบคนก็เริ่มแบบจับจับจับตามองจับผิดอะไรอย่างเงี้ย
มันทำให้เรารู้สึกแบบกลัวพูดตรงว่ากลัวกลัวกระแสที่มันจะแบบตีกลับมา
แต่พอแบบอยู่ในช่วงที่แบบเราได้คิดอะไรคิดอะไรมากขึ้นหรือแบบเราเจออะไรมามากขึ้น
มันทำให้เราคิดได้ว่า สุดท้ายแบบความจริงก็คือความจริง
แล้วเราก็ไม่อยากให้ใครเดือดร้อนเพราะเรื่องนี้ แต่ถึง

ใช่ค่ะใช่แต่ว่าเอ่อ ขออนุญาตก่อนนะครับขอนะครับมา เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะต้องทำยังไงบ้างนะคะ

ขอบคุณคนที่ยังแบบให้กำลังใจมิงอยู่คือแบบมิงอ่านทุกคอมเมนต์แล้วมิงแบบรู้สึกดีมากขอบคุณมากจริงๆค่ะ

ท่ามกลางสายตาของคนที่จะมองเราณตอนนี้ค่ะ ก็ต้อง

แตกอะฮะกับ ฉายา มิ้นจ๋านิดนึงกับฉายามิ้น ขอบคุณมากนะครับ

ครับพี่ขอบคุณครับ ไลฟ์ต่อไลฟ์ต่อ